กู้ภัยบอกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เพราะว่าศพนี้ฮะคือแม่น่าเวทนา

ท่านเจ้าวาดบอกก็ถ้าจะเผาก็เผานะครับ

พี่กู้ภัยต้องเป็นสับปะเลอด้วย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่คือภารกิจของอาสาสมัครกู้ภัย
ที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
นำศพผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
คือญาติไม่สามารถมาร่วมงานได้เนื่องจากติดเชื้อโควิดกันทั้งครอบครัว
อาสากู้ภัยเนี่ยขับรถตะเวนหาวัดเผาศพ
นะฮะคือหาทุกวัดสับปะเลอก็หาทุกวัดก็ไม่เผาให้
พระสงฆ์ส่วนใหญ่ท่านบอกติดกิจนิมนต์
ชาวบ้านข้างวัดก็ไม่พอใจ
สุดท้ายเนี่ยกู้ภัยต้องนำศพไปเผาที่วัดที่อยู่ห่างไกล
แล้วต้องเป็นสับปะเลอซะเองฮะ
นายนัชกิจนันยอดสวัยอายุสามสิบห้าปี
พี่เขาเป็นอาสามูลนิธิพงไลท์สิบหกศรีเทพ
เล่าบอกว่าสาเหตุที่ต้องนำศพผู้หญิงคนนี้
อายุหกสิบเอ็ดปีนะที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลศรีเทพเนี่ย

เพราะว่าญาติของผู้เสียชีวิตติดเชื้อโควิดกันหมดทุกคนฮะ นะฮะ
คือแต่ละวัดเนี่ยไปพบปัญหาก็แตกต่างกันไป
ส่วนใหญ่บอกวัดนี้ไม่มีสับปะเหลอ
บางวัดพระสงฆ์ก็บอกว่าท่านติดกิจนิมนต์
ชาวบ้านที่อยู่ข้างวัดก็ไม่พอใจบ้าง
ถ้าจะเอาศพโควิดมาเผาที่วัดนี้
จนอาสากู้ภัยพงไลท์สิบหกสีเทพเนี่ย
ต้องเอาศพไปที่วัดหนองไฮฮะตะบนสะกรวดที่อำเภอศรีเทพ
ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ห่างไกลชุมชนออกไป
เจ้าอาวาสวัดหนองไฮบอกว่าอนุญาตให้เผาได้
แต่เมนเก่านะโยมดูเมนเมนเก่า

คือไม่ต้องมีเทคโนโลยีอะไรเลยเพราะนี่ เก่า จริงอ่า นะฮะ
แล้วก็เมนก็แตกก็ล้าวโดยที่สำคัญสับปะเลอไม่มีนะโยม
กู้ภัยทำหน้าที่สับปะเหลอด้วยก็แล้วกันฮะ
ติดต่อแล้วบางวัดก็พระยอมผู้ใหญ่บ้านยอม
แต่ชาวบ้านไม่ยอม บางวัดก็พระไม่ยอม
วัดก็ผู้ใหญ่ไม่ยอมกำนันไม่ยอม
อันนี้ก็เลยได้ประสานไปที่วัดหนองไฮ
ตรงนั้นเป็นเตาเผาแบบถ่าน

แล้วก็ไม่มีพระสวดแล้วก็ไม่มีญาตินะครับ
เป็นเคสที่น่าสงสารพอสมควร
ผมขออภัยด้วยแก้ไขข้อมูลนะเมื่อกี้นะคือ
ญาติไม่ได้เสียชีวิตทั้งหมดแต่ญาติติดโควิดทั้งหมด
ใช่ นะฮะมาดำเนินการไม่ได้
ช่วงเช้าวันที่สิบสองสิงหาคมเนี่ยอาสาสมัครกู้ภัยนะครับ
ได้มาเก็บกระดูกแล้วมีพระสงฆ์สี่รูปมาสวดมาติกา
เพื่อเดี๋ยวจะเอาไปส่งมอบให้ญาติต่อไปครับ
อะไรนะเก็บกระดูกให้ด้วยเหรอฮะ ใช่

เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วกู้ภัยไทย